มันมีเหตุระทึกกรณีที่นักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะฮะ
คือมาคนเดียวแหละแล้วขอติดเรือนักท่องเที่ยวคนอื่น
ไปเที่ยวที่เขาช่องลมจังหวัดนครนายก
คือมันต้องนั่งเรือไปจากนั้นไปขึ้นเขา
เส้นทางเดินเขาเขามีเส้นทางท่องเที่ยว
แต่ผู้ชายคนนี้นอกจากเดินในเส้นทางท่องเที่ยวแล้วอยู่

พอขอลงไปเล่นน้ำขึ้นจากน้ำมา
บอกว่ามีผู้หญิงกวักมือเรียก
เขาก็เลยเดินตามผู้หญิงไปจากนั้นหายตัวไปเลย
นักท่องเที่ยวคนอื่นที่ไปกันตอนแรกเก้าคนนะคุณนะ
กลับมาขึ้นเรือเอ้าทำไมเหลือแปดคน
นักท่องเที่ยวชายที่มาคนเดียวหายไปไหน
ก็เลยเกิดเป็นภารกิจในการประดมกำลัง
ในการค้นหานายสหัสวัสดิ์นักท่องเที่ยวชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
หลังจากนายสหัสวัสดิ์มาคนเดียวฮะ
แล้วก็ซื้อตัวเรือหางยาวเข้าไปเที่ยวเขาช่องลม

คือบนเรือเขาก็มีกรุ๊ปที่มาเที่ยวด้วยกันนะแปดคน
ตัวเขาเหมือนเป็นตัวแถมอีกหนึ่ง

อืมนะฮะกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยหายไป
อาสากู้ภัยจัดชุดออกค้นหานะฮะ
ขณะที่ข้อมูลที่กู้ภัยได้ติดต่อนักท่องเที่ยวรายนี้ครั้งสุดท้าย
ก็คือสามารถโทรศัพท์กันได้แหละคุณวีดีโอคอลกันได้นะฮะ
โดยนักท่องเที่ยวคนนั้นบอกว่าผมติดอยู่ในป่า
ผมบอกพี่กัดไม่ถูกเลย แต่ผมยัง รอดชีวิตอยู่นะ คือไม่ หลงอะเอ
แต่ผมติดอยู่ในป่าแล้วก็ตอนนี้มีสารสารหนึ่งอยู่ในป่าด้วย
กู้ภัยก็เอ๊ะตรงไหนตรงไหนตรงไหนต้องหาพิกัดกัน
แล้วก็คนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่หลงเนี่ยสภาพร่างกายตอนนั้นเหนื่อยล้าแล้ว

ทีนี้กู้ภัยวีดีโอคอลคุยกับนักท่องเที่ยวที่พัดหลงได้แล้วนะฮะ
กู้ภัยก็มานั่งคำนวณดูซิว่าพิกัดน่าจะอยู่ตรงไหน
มาให้ชาวบ้านชี้เบาะแสหน่อยซิพิกัดที่มีสารอะไรนี้อยู่ตรงไหน
มันมีอยู่จุดเดียวอะสารเจ้าแม่สีชมพูพอพูดแบบนี้เนี่ย

ใช่ฮะก็เลยไปถึงแถวบริเวณเขาที่มีสารเจ้าแม่สีชมพู
และทีนี้ครับ กู้ภัยบอกอีกอย่างหนึ่ง
บอกว่านักท่องเที่ยวที่หลงป่าเนี่ย ก่อกองไฟดูซิเพื่อให้เกิดควัน
แต่ทีนี้นักท่องเที่ยวเขาก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะคุณ
ฟังเสียงขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
พยายามที่จะพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่หลงป่าหน่อยฮะ
คุณพี่ตอนนี้คุณพี่เอาหาขยับตัวอะไรได้ไหมครับ
ควันหายแล้ว ขยับได้ครับขยับได้ครับ ควันหายแล้วนะ

ควันหายนะฮะเคาะเคาะได้ไหมฮะหาอะไรเคาะเคาะหน่อยได้ไหมครับ

เพื่อให้มีควันเกิดขึ้น แล้วยังดีไงที่ติดต่อสื่อสารกันผ่านมือถือได้ดีแบตไม่หมดแล้วเขาก็ยังมีสติอยู่นะคะ ใช่เจ้า
ที่ก็ต้องประติดประต่อข้อมูลว่าพิกัดอยู่ตรงไหน

พี่ลองพัดลองเคาะดูหน่อยปรากฏควันมันขึ้นมาครับ
ยอดไม้ขึ้นมาทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เห็นแล้วว่าอยู่ตรงไหน
ก็พยายามที่จะเดินเข้าไปยังจุดที่พบควันลอยขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
แต่ด้วยอุปสรรคเพราะว่าเมื่อวานค้นหาจนกระทั่งมืดนะคุณนะ

แล้วก็พื้นลื่นเส้นทางชันเกือบเก้าสิบองศาเป็นป่าไผ่ด้วย
ต้องค่อยถางต้นไผ่เพื่อให้เดินขึ้นนะฮะ
จนกระทั่งสักประมาณหกโมงเย็นนะคุณ
โพเพมากแล้วนะฮะเจ้าหน้าที่พบตัวครับ
พบตัวนายสหัสวัสดิ์อยู่ในสภาพอิดโรย
ยังมีสติอยู่พอจะถามตอบรู้เรื่อง

โดยนายสหัสวัสดิ์เปิดเผยบอกว่ามาเที่ยวเขาช่องลมเพียงคนเดียวฮะ
แล้วก็นั่งเรือมาพร้อมกับกรุ๊ปคนอื่นเขา
แล้วก็ลงตรงเขาช่องลมเดินเที่ยวอยู่ในป่าตามเส้นทาง
แล้วผมก็ลงเล่นน้ำแล้วขึ้นมาจากน้ำนะ
ผมเห็นเหมือนผู้หญิงผมยาวสวมชุดไทยสีขาว
กวักมือเรียกผมแล้วอยู่ดีผมเดินไปหา
เขาจูงมือผมขึ้นไปบนเขาเลย
ผู้หญิงจูงไปเลย ใช่ฮะมารู้ตัวอีกทีเนี่ยอยู่ที่ดงกอไผ่แล้ว
ก่อนที่จะพยายามเดินหาทางออกจากดงกอไผ่ตรงนี้แต่หมดแรงฮะ
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งยังดีนะที่สามารถที่จะโทรได้นะ
ขอความช่วยเหลือและดังนั้นก็ประสานกับกู้ภัยกันนะฮะ
จากนั้นกู้ภัยใช้วิธีต้องแบกตัวนายสาสวัสดิ์ใส่บาทแล้วค่อยไต่ลงมา

จึงสามารถนำตัวลงมาด้านล่างได้สำเร็จเสร็จสิ้น
แน่นอนเรื่องนี้ชาวบ้านมองเป็นเรื่องของอาถรรพ์ด้วย

อาถรรพ์เจ้าแม่สียำพู สารสียำพูหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียน เออ
ชาวบ้านบอกแบบนี้นะครับบอกว่าบริเวณท่าเทียบเรือ

ที่ผ่านมาเคยมีเรื่องเล่าว่าตรงนี้จะมีผู้หญิงชุดขาว

ทำให้ชาวบ้านเชื่อนะฮะว่าป่าเขาช่องลมแห่งนี้
มีอาถรรพ์และเจ้าที่แรง
หากใครทำผิดหากใครทำอะไรที่ไปล่วงเกินท่าน
อยากฝากถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวเขาช่องลม
ขอให้ปฏิบัติตามกฎนะไม่เดินออกนอกเส้นทางนะคุณ

ไม่เดินออกนอกเส้นทางที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้

แต่ทีนี้กรุ๊ปที่เขามาเที่ยวแปดคน
เขาก็บอกนะว่าเห็นผู้ชายคนนี้มาคนเดียว

แต่อยู่ผู้ชายคนนี้ก็อยากไปเล่นน้ำอีก
ขึ้นมาจากน้ำก็ไม่รู้เดินหายไปไหน
และนักท่องเที่ยวกรุ๊ปนั้นเขาเดินตามเส้นทาง
พอเขาลงมาถึงเรือถึงหันไปเห็นบอกว่า

แล้วพอเขาอธิบายว่าเขาเจอผู้หญิงผมยาวจูงมือเขาไป
เอาจริงมันก็จะสอดคล้องกับที่ชาวบ้านบอกไง
ว่ามันมีแบบเรื่องของผู้หญิงชุดขาวที่หน้าตาสวยอยู่
ครับนะฮะเขาบอกว่าโชคดีนะ
ที่เจ้าหน้าที่สามารถที่จะเจอตัวภายในวันนั้นนะนะ

ไม่แน่ใจว่านายสหสวัสดิ์จะเป็นตายร้ายดียังไง
ใช่ค่ะนี่ก็ภารกิจในการตามตัวนี่ก็ยาก
รวมถึงการช่วยชีวิตก็ยากเหมือนกันนะคะ